ผู้จัดกิจกรรมวิ่งไล่ลุงได้ขอเปลี่ยนสถานที่นะครับ
วิ่งที่สวนรถไฟแทนโดยอ้างว่าถูกฝ่ายความมั่นคง
กดดันหนักจนต้องเปลี่ยนที่ขณะที่พลเอกประยุทธ์วันนี้
เปิดธรรมเนียบให้ข้าราชการเข้าอวยพรปีใหม่นะครับ
พร้อมกับย้ำว่าทหารไม่ได้มีไว้รบเพียงอย่างเดียว

การทำงานวันสุดท้ายส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของคณะรัฐมนตรี
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เดินทางเข้าปฏิบัติงานที่ทำเนียบรัฐบาล
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีบนตึกไทยคู่ฟ้า
พร้อมเปิดโอกาสให้คณะรัฐมนตรี
หัวหน้าส่วนราชการเข้าอวยพรปีใหม่

นำคณะห้าเสือทบเข้าอวยพรนายกเช่นกัน
ขณะที่นายกรัฐมนตรีขอบคุณข้าราชการทุกฝ่าย
ที่ช่วยกันทำงานและเหน็ดเหนื่อยมาด้วยกัน
พร้อมกับย้ำว่าทหารไม่ได้มีไว้รบอย่างเดียว

เพื่อให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
นายกยังมอบถุงผ้าที่เป็นรูปการ์ตูนลุงตู่
แต่งชุดชาวนาถือเขียวเกี่ยวข้าว
พร้อมข้อความว่าสวัสดีปีใหม่ สองพันห้า
ปีใหม่กินข้าวใหม่ด้วยรักและห่วงใหญ่
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เปิดมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัด
ให้คณะบุคคลเข้าอวยพรเนื่องในเทศกาลปีใหม่
โดยมีผู้นำเหล่าทัพคณะรัฐมนตรี

พลเอกประวิทย์กล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อย
ขอให้ทุกคนมีความเจริญรุ่งเรือง
มีสุขภาพที่แข็งแรงและเป็นหลักให้บ้านเมือง
โดยปีหน้าขอให้อย่าวุ่นวายมากนัก

ช่วยกันประคับประคองบ้านเมืองให้ไปตลอดรอดฝั่ง

อย่าถามอะไรที่รุนแรงมากนัก
พร้อมยืนยันจะยืนเคียงข้างนายกรัฐมนตรี
ก็แข็งแรงขึ้นก็มากขึ้น
จากแท้ง
ก็ดีขึ้นนิดหน่อยนะ
ก็ไม่รู้ก็ขึ้นอยู่กับร่างกายนะ

ก็ยังยังไปพูดยังไม่อนาคตไม่มีนะครับ

ช่วยกันให้ตลอดรอดฝั่งแล้วกันนะ

อย่าให้เกิดความปั่นป่วนนะครับนะครับ
ให้ให้มันเกิดความสงบ
ของบ้านเมืองไปได้ตลอดรอดฝั่ง

และเส้นทางวิ่งจากเดิมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ไปวิ่งที่สวน
โดยอ้างว่าถูกกดดันจากเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง

กีดกันการอนุญาตใช้สถานที่

แม้จะทำเรื่องขออนุญาตอย่างชัดเจนแล้วก็ตาม
ตัดสินใจขออนุญาตใช้พื้นที่ของสวนรถไฟ

เปิดพื้นที่ให้ใช้สวนรถไฟจัดงานวิ่งได้
ยืนยันงานวิ่งนี้ไม่ใช่รูปแบบของการชุมนุมทางการเมือง